แม้ว่าไทยจะได้รับข่าวร้ายกับการพลาดตำแหน่งสมาชิกไม่ถาวร
ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ที่ได้เลือกกันไปเมื่อคืนนี้ซึ่งไทยรัฐจอบประเด็นก็ได้เกาะติดจนรู้ผลนะครับ
แต่ว่ามาวันนี้ก็พอจะมีข่าวดีอยู่บ้าง
ยืนยันข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่าในรายงานสถานการณ์
การค้ามนุษย์ประจำปีของสหรัฐอเมริกาที่กำลังจะออกมา
ซึ่งก็คาดว่าจะช่วยปรับปรุงความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้ดีขึ้นได้
หลังจากการทำรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สหรัฐก็ได้ประณามไทยอย่างรุนแรง
ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่เลวร้ายที่สุดของการค้ามนุษย์
จอนเคอร์บี้โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
หรือว่าแสดงความเห็นในเรื่องการปรับระดับที่ดีขึ้นในครั้งนี้
กว่าจะมีการเปิดเผยรายงานฉบับล่าสุดอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะครับ
ว่ารายงานสรุปฉบับใหม่ที่จะออกมาจะระบุถึงความคืบหน้า
ทางการไทยได้ดำเนินการไปทางด้านการปรับปรามการค้ามนุษย์
โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการประมงที่มีความสำคัญสำหรับไทย
และมีมูลค่านับพันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี
โดยผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการค้ามนุษย์ระบุว่าสหรัฐ
จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมาย
และการนำคนผิดมาลงโทษในการพิจารณาปรับระดับประเทศ

ที่ผ่านมาถึงแม้ไทยจะตกอยู่ในระดับเทียร์สาม
แต่ก็ไม่ได้มีการคว่ำบาดทางเศรษฐกิจที่รุนแรงใด
โดยการตัดสินใจในเรื่องนี้จะขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีครับ